สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นะคะมีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์เข้ามาใน
ไม่มีฝนตกเพิ่มลงมานะคะถือว่าสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายในบางจุด
แต่ว่าบางจุดถือว่าวิกฤตอยู่นะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ที่อำเภอพุนพินตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำเรือพยายามที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่มีบ้านของประชาชน
และพาประชาชนที่ประสบอุทกภัยออกมาจากบ้านเพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ขณะที่บางส่วนยังคงอาศัยอยู่ในบ้านต่อไปนะคะติดตามสถานการณ์ค่ะ
จากคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสุราธานีค่ะ

ขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะ
กำลังนั่งเรือเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่หมู่สองบ้านกรูดนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่นั่นกำลังเดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่าน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรนะคะ
บางจุดน้ำเกือบสามเมตรเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
จะเห็นว่าระหว่างสองข้างทางที่ดิฉันล่องเรือกำลังเข้าไปภายในหมู่บ้านขณะนี้
บ้านเรือนบางหลังนะคะถูกน้ำท่วม ท่วมสูงนะคะบางหลังก็เกือบถึงหลังคาบ้านนะคะ
ต้นไม้ต้นมะพร้าวถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะคะ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะคะ ภายในหมู่สองที่ตำบลกรูดค่ะ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่จิตอาสาหลายคนนะคะนำสิ่งของทั้งอาหารน้ำดื่ม
เพื่อเข้าไปช่วยชาวบ้านที่อยู่ด้านในที่ไม่สามารถออกมาได้นะคะ
ตลอดเส้นทางค่ะเราจะเห็นว่าเต็มไปด้วยน้ำแล้วก็บ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงครึ่งหลังนะคะ
ตอนนี้กระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวกรากค่อยๆล่องเรือเข้าไปได้
ไม่เร็วมากนักนะคะ ข้างในมีชาวบ้านที่ติดอยู่ หลายคนนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะคะล่องเรือเข้ามาภายในหมู่บ้าน
ก่อนหน้านี้ค่ะเราได้ผ่านที่หมู่เจ็ดสภาพไม่ต่างกันนะคะที่หมู่เจ็ดก็ท่วมสูงเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านบางคนได้ใช้เรือนะคะในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้าน
นี่แหละค่ะนี่คือสภาพบ้านเรือนนะคะภายในหมู่สองตำบลกรูดที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จะเห็นว่าบ้านเรือนบางส่วนนะคะไม่มีชาวบ้านอยู่แล้วเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้หลายคนค่ะต่างเก็บข้าวเก็บของอบพยพออกไปอยู่บนที่สูงอาศัยถนนนะคะเป็นที่พักผ่อนชั่วคราวค่ะ
ส่วนบางคนที่ยังไม่มีที่อาศัยนะคะได้ย้ายสิ่งของรวมถึงนำตัวเองนี่แหละค่ะไปอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านก็มีนะคะ
เมื่อสักครู่เราได้ภาพได้พบเห็นภาพเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้ค่ะ
ครึ่งหลังไปแล้วนะคะแล้วก็ระดับน้ำมีทีท่ามีแนวโน้มนะคะ
ว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีก บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะคะ
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ได้เร่งขนของอพยพอยู่บนที่สูงกันหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าคาดว่าน่าจะมีชาวบ้านส่วนหนึ่งนะคะที่เขาไม่สามารถออกมาได้
ยังติดอยู่ภายในนะคะ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่จิตอาสา
พร้อมด้วยทีมข่าวไทยรัฐทีวีกำลังลงพื้นที่เพื่อเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านออกมาด้วยนะคะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่นี่นะคะเพราะว่า
บริเวณนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่รับน้ำมาไม่ว่าจะเป็นจากในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมไปถึงกระบี่ด้วยนะคะน้ำจะมารวมกันที่จุดนี้
แล้วก็คาดว่าน่าจะเพิ่มระดับสูงขึ้นอีก
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ